สวัสดีครับในวันนี้มาพร้อมกับภาพสายหมอกนะครับที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็ยังคงมีหมอกปกกลุ่มนะครับ
ท้องฟ้าอึมครึมครึมหน่อยหลายคนสงสัยว่าจะมีฝนตกอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาหาคำตอบนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นในช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็จะพบว่า
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีเมฆสีขาวปกกลุ่มอยู่
ส่วนจุดสีเขียวคือกลุ่มเมฆฝนนะครับมีการกระจายตัวอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มีอยู่บ้างตามแนวชายฝั่ง
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เป็นผลพวงมาจากการอ่อนกำลังลงของบริเวณความกดอากาศสูง
แน่นอนการอ่อนกำลังแบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นนั้นค่อยกลับเข้ามายึดกลองพื้นที่
ซึ่งความชื้นเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝน
รวมไปถึงทำให้เกิดอากาศร้อนอบอ้าวในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศด้วย
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ
ใครที่จะเดินเรือยังไม่ถึงช่วงที่จะต้องออกเดินเรือถึงช่วงท่องเที่ยวในช่วงฝั่งอ่าวไทยนะครับยังไง
ช่วงนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งทำกิจกรรมกลางทะเลในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อน
ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะที่สามารถจะท่องเที่ยวได้แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าความหนาวเย็นเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับสีฟ้าคือบริเวณความบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับ
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับ
ก่อนหน้านี้ความหนาวเย็นส่วนใหญ่นั้นจะค่อยเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยสังเกตดูการย้อยลงมาเนี่ยนะครับจะเข้ามาจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นจุดที่รับความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนมาแทนเปลี่ยนจากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแน่นอน
สีฟ้าเนี่ยนะครับลงมาแตะแถวบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือก็มีลุ้นว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลังจากนี้เป็นต้นไป
คงอาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ
มีโอกาสที่จะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายวันเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ